มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อาจารย์ผมถามนิดนึงผมมีเรื่องสงสัย

คือเพิ่งย้ายไปอยู่บ้านใหม่ได้ไม่นาน

เกี่ยวไหมกับการที่เราอาจจะไม่ได้ไปไหว้
หรืออาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรขอเขาหรืออะไร

เขาพยายามมากเลย นั่นไง ยังไง มันต้องดูในดวงไง ต้องดูในดวง

ว่าข้อที่หนึ่งไปหาคุณหมอ
ตรวจร่างกายว่าภรรยาพร้อมไหม
ตัวพี่ก๊อฟมีน้ำยาหรือไม่หรือ

คือทางทางภรรยาไม่ได้มีปัญหาอะไร
เคยมีแต่ตอนนี้โอเคแล้ว คือ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับผนังมดลูก โอเค อ่า คืองี้นะดวงชะตานี่คุณกรอบเนี่ย

มาก อาทิตย์กำเนิดอยู่สิงห์เข้า

ตามเวลาเกิดลักษณะอยู่ราศีตุล สิง
อ่านในนิตยสารต่างๆนิตยสารต่างเนี่ย
ก็ดูสิงห์ประกอบตุลตุลจะแม่นกว่า
คนเกิดราศีตุลเนี่ยคือเจ้าแห่งดนตรีศิลปะ
เพราะราศีตุลมีดาวสุกเป็นดาวประจำราศีคือดาวประธานแห่งโลกียวิสัย

เป็นคนชอบความสุขเป็นคนชอบจัดสรรการกินการอยู่การนอน
เป็นคนรักษาชอบความสะอาดเป็นคนที่แบบเหมือนดูง่ายแต่จริงแล้วเยอะมาก

ตามพื้นดวงชะตาถ้าดูถึงลูกมันก็ต้องวิเคราะห์
ดวงชะตานี้มีลูกดีหรือไม่มีลูกดี
ไปแล้วนะเพราะว่ามีแล้วมีแล้วทีนี้
เรื่องลูกเนี่ยคือดวงชะตาในดวงนี้มีลูกแล้วดี

ลูกเนี่ยลาหูคนเกิดราศีตุลลักษณะราศีตุล
มีดาวเจ้าเรือนปุตตะคือราหู
ราหูในดวงเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงเหมือนที่ดิน
แล้วในดวงชะตาเนี่ยพี่ก๊อฟเกิดวันอาทิตย์
ส่งผลให้ดาวราหูเป็นมนตรี
มนตรีก็แปลว่า ลูกเป็นมนตรี
แปลว่าเมื่อมีลูกแล้วจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
มั่นคงขึ้นมียศมีศักดิ์มากขึ้น

มีแล้วดีไง
มันอธิบายด้วยดวงด้วยภาษาแบบนี้
เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วมีแล้วจะมีปีไหนดี

แล้วถ้าเกิดว่าจะมีได้ในทางการแพทย์พร้อมแล้ว
ในทางการขออธิษฐานต้องทำอย่างไร
ตามดวงเนี่ยเห็นได้ชัดว่า
ในระยะเวลาประมาณสักสี่ห้าปีมาเนี่ย

จะดีก็ไม่ดีจะร้ายก็ไม่ร้ายที่สุด
จะทำอะไรในความเป็นไปก็ทำดีครึ่งหนึ่ง

อะไรอย่างนี้ จากวันที่หกกันยายน อืม

ไปจนถึงวันที่หกตุลาคมปีสองพันหกสิบเอ็ดนะ

ชีวิตดีโคตรโคตรดีมาก

ฟันธงเออเอาละ

ขอให้คุณก๊อฟรู้ว่าตอนนี้
มีภรรยาอันเป็นที่รัก ครับ

ต้องไม่สัมพันธ์เกี่ยวข้องทั้งทางตรงทางอ้อม
เปิดเผยปิดบังกับใครผู้ใด

อย่างนี้ที่พูดไปอย่างนี้นะ

ในวันเวลาหนึ่งของคนเกิดลักษณะราศีตุล

ว่าความสุขนั้นหนาคืออะไรเรียนรู้
แต่พอวันหนึ่งมีครอบครัวนะรู้สึกเลยว่า
ไม่อยากจะทำอะไรผิดจากที่เคยทำทำมา

คือนี่คือคนเกิดตุลเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า
มีเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะมีลูก
วันที่หนึ่งมกราคมของปีสองพันหกสิบเอ็ดจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ช่วงที่สองตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน
จนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม

ฟันธง คือ

แล้วอย่างนี้ทางภรรยาเองเนี่ย
เราจำเป็นต้องดูดวงไหมครับว่าดวงสัมพันธ์กันไหม
ในการที่จะต้องแบบมีลูกหรืออะไรยังไง

คุณก๊อฟเวลาให้ดูดวงให้ใครดูดวงนะ

หมายถึงว่าบุคคลผู้ใดในโลกนี้ที่มีดาวเสา
หรือดาวราหูเล็งชะตากำเนิดซึ่งมันไม่ง่ายนะ
มันจะเข้าเกณฑ์ดวงแตก คือชีวิตแตกแยกหมายความว่างี้
หนึ่งบุคคลผู้เกิดมามีเสาเล็งดวงชะตาราหูเล็งดวงชะตาชีวิตมักแตกแยก
เช่นพ่อแม่แยกทางกันพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พ่อตายหรือแม่ตาย เมื่อตกมาเป็นกรรมทายาทสู่ตน
คือจะมีใครก็เลิกจะมีใครก็เลิก
อันนี้เป็นพื้นดวงชะตาที่มีโครงสร้างนี้อยู่
แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นว่าหากรู้แบบนี้แล้ว
หนึ่งได้ภรรยาที่เป็นแม่ม่ายได้เป็นภรรยาที่เขาเป็นลูกกำพา
ได้เป็นชาที่เขาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ได้มีอันนี้เกี่ยวข้องเลย
แต่ได้ภรรยาที่ดีปกตินี่แหละครอบครัวอุ่นแต่ว่ารู้แล้วว่ามีเกณฑ์อย่างนี้
จากนี้เป็นต้นไปเมื่อแต่งงานชวนกันทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
สร้างเจดีทำกับกับโรงพยาบาลไอ้บุญอย่างเงี้ยจะเกื้อกูล
ทำให้ไอ้ภัยที่จะมีเนี่ยเข้ามาไม่ได้ นี่เขาทำตลอดอยู่แล้ว
แล้วคุณก๊อฟจะมีอีกอย่างหนึ่งนะ คุณก๊อฟจะมีดาวปัตตนิเป็นลาภะ
ปัตตนิลาภะแปลว่างี้ครับ หญิงใดได้สัมผัสได้สัมพันธ์
แม้เลิกจากกันไปลืมไม่ได้ ประทับใจอย่างนั้นเลย
ไอ้ปัตตนีลาภะตีความในทางดีคือเมื่อดวงชะตานี้มีคู่ คู่ที่อยู่
คือคู่ปกติเนี่ยนะ มันจะต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเบาะแว้งขัดแย้งกันอยู่เป็นระยะ
มันเป็นชะตากรรมแต่จะเป็นอะไรรู้ไหมครับปัตตานีคือคู่เป็นลาพะ
เมื่อมีคู่ที่ตกลงปวงใจมีพฤติกรรมนิตินัยพฤตินัยมีพิธีแล้ว
เรียกว่าคู่ที่ถูกต้องถูกต้องไหม มันจะเป็นลาภะ แปลว่าอะไร
หากยังประโยชน์ให้เกิดก่อร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันทำงานร่วมกัน
เขาช่วยอย่างหนึ่งเราทำส่วนหนึ่งหนุนดวงให้มีลาบ
ดวงนี้มีลูกแน่ไหมฮะ ตามดวงเนี่ยดูแล้วยังไงก็มีแน่
แล้วจะมีตามเวลาที่ว่าด้วยนะแล้วเขาก็จะได้ลูกที่ดี
ลูกที่มีสติปัญญาดีลูกที่มีเหมือนมีบุญวาสนามาเกิด
แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกันในความเป็นไปทั้งรูปร่างหน้าตาสติปัญญาบุญลักษณะเหมือนมาอยู่
นี่ เออเป็นไงมายูดีไหม อ๋อเหรอ หัวเราะทั้งวันเลยนั่นน่ะ
อาจารย์อยากจะให้ก๊อฟเนี่ยนะไปทำอย่างนี้ครับ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ คือถูกทำแท้งเยอะ
เพราะฉะนั้นวิญญาณพวกนี้จะกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแล้วรอจ้องเกิดให้ได้
เพราะฉะนั้นอยากจะทำอย่างนี้ก๊อฟในขณะที่หมอบอกว่าหมอทางการแพทย์บอกว่าร่างกายก๊อฟพร้อมแล้ว
เราชอบหลวงพ่อโสธรพระแก้วมรกฏ พระพุทธสิหิง เอาว่าพระดีๆพระที่สำคัญแล้วกัน

ข้าพเจ้าก๊อฟเบนจพลเชยรุน
ภรรยาชื่อนี้เป็นสามีภรรยาถูกต้องกันตามกฎหมาย

ในทางฐานะความมั่นคงและชีวิตวัยในปัจจุบัน
พร้อมจะมีบุตรขอเทวดาที่รักษาหลวงพ่อโสธร
มาเกิดเป็นลูกข้าพเจ้าเถิดจะเลี้ยงดูให้ดีสืบไป
เราก็จะได้ลูกเทวดา จะได้ลูกเทวดามาเกิด

จะมีลูกพร้อมทั้งงานรุ่งโรดมากที่สุดในรอบชีวิต

ปีสองพันหกสิบเอ็ดราศีไหนจะมีลูกดี
ลูกจะมาส่งเสริมเรื่องการงานและชีวิต

โดดเด่นสุดแรงสุดดีสุดสำเร็จสุด

ข้อสองบ้านคุณก๊อฟหรือรถยนต์

หมายว่าต่อให้ทำใหม่

รถเนี่ยนะก็จะมีสิ่งที่ซื้อรถอุตส่าห์ดีที่สุดมีตำหนิ
ของมันจะมีตำหนิคือ ทั้งชีวิต เออ อันนี้ เรื่องจริงโอ้โหมัน พาผมไปตะเวนเปลี่ยนรถไปด่าเขา ทำไมไม่เปลี่ยนรถรถออกมาอย่างนี้ได้ไงผมจะขอ เปลี่ยนรถโอ้โ ห จริง มันคือ ชะตากรร มเออ จริงเหรอจริงเหรอ เพราะฉะนั้นสองราศีก็
ตัวรับมือให้พร้อมวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราดีกว่าครับ คุณก๊อฟเบญจพล ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ เอาละครับเรื่องราวทั้ง
ทำไมไม่เปลี่ยนรถออกมาชอบว่ะ

ครับในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะ

ถึงชั้นบาดานต้องมูไนท์